สวัสดีครับยังคงเกาะติดกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับสำหรับอากาศหนาวลมเย็นที่หลายคนรอคอยอยู่อีสานตอนบนอาจจะได้สัมผัสกันบ้างแล้วแต่ว่าหลังจากนี้พื้นที่ต่อไปจะเป็นจุดไหนจุดไหนจะต้องเตรียมรับมือกับความแปรปรวนสภาพอากาศเป็นพิเศษที่ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนนะครับว่าหลายพื้นที่อาจจะต้องเจอแล้วก็เตรียมรับมือกันอย่างต่อเนื่องนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็จะ
พบว่าตอนบนฝนที่เป็นกลุ่มเมฆสีเหลืองสีเขียวสีแดงเนี่ยนะครับค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ไปออกันอยู่บริเวณทางตอนล่างส่วนใหญ่นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมจะสังเกตว่ามีกระแสลมพัดมาตรงนี้นะครับเป็นกระแสลมที่ตัดผ่านจากบริเวณพื้นที่อ่าว

เวียดนามตอนบนลาวตอนบนนะครับแล้วก็มาถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทยเลยนะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งนี่เป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนะครับในวันพรุ่งนี้ตอนบนจะถึงตอนกลางอากาศจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสและนี่คือทั้งหมดที่มาเตือนกันนะครับในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง
แบบนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ